กลับมาพบกับศึกสุดที่รัก ผ่านไปแล้วกับสองศึก และในช่วงนี้เราก็ได้คู่รักนักมวยฮีโร่โอลิมปิกของเรา
ผ่านเข้ามาลุ้นกำลังพิสูจน์รักเพื่อลุ้นเงินล้านกับศึกรักต้องอุ้มครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมและขอต้อนรับเข้าสู่รักต้องอุ้มฮะ ครับ
อุ้มกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เกือบทุกวัน
แข็งแรงอย่างนั้นอยู่ แล้วคุณปล่อยลงเบาๆหรือคุณโยน ปล่อย ก็โยนสิครับผม หนักจะเท่าผมอยู่แล้ว เออมันก็ต้องมาอย่างนี้อยู่แล้วพออายุมากขึ้นอายุก็ต้องหนักขึ้นนั่นแหละ

เกิดว่าได้ล้านหนึ่งเอาไปทำอะไรดีครับ
ก็คงจะเป็นเอาเป็นทุนการศึกษาให้ลูกนะครับ

ปกติเรื่องเงินที่บ้านนี่ใครเป็นคนดูแล

คุณหลุมรู้อยู่แล้วแน่นอน
แลหมดทุกอย่าง เอาละวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าทำได้คุณมีรางวัลอะไร ครับ
ให้กับคุณสมจิตจงจอหอครับคุณหนุ่มครับ อยากได้อะไรอะ อ้าวแล้วแต่จะให้สิ เออ อยากได้อะไร
ไม่เคยได้บ้าง คือเขาบอกว่าปล่อยปลาปล่อยเต่าเนี่ยได้บุญใช่ไหมฮะ ปล่อยพี่ทุกวันเถอะ ได้บุญได้บุญ นี่ ปล่อยแค่พี่อยากจะออกไปเนี่ย
กับเพื่อนๆแค่นั้นเองปล่อยพี่สักวันโธ่
พูดเป็นคิดว่าจะได้ ไม่มีทาง เอ้ยไม่มีทาง หรอกขอขออะไรก็ได้ขอแบบนี้ไม่มีทางถ้าอย่างนั้นคุณมารู้จักกับเครื่องนี้ครับขอแนะนำให้รู้จักเครื่องพิสูจน์รักครับ ทำไมรู้อะ ไม่มีทางนะ กติกาศึกรักต้องอุ้มในรอบนี้คู่รักที่ได้ผ่

ฝ่ายชายต้องอุ้มฝ่ายหญิงไว้

จากทั้งหมดสิบแผ่นป้าย
แบ่งเป็นป้ายเงินรางวัลห้าแผ่นป้าย

หากเปิดได้ป้ายเป็นเงินรางวัลทั้งห้าแผ่นป้าย

แต่ถ้าเปิดได้ป้ายเวลาทั้งห้าแผ่นป้าย
และอุ้มได้ครบตามเวลารวมทั้งหมด
ก็รับไปเลย หนึ่งแสนบาท
ฝ่ายชายจะต้องอุ้มฝ่ายหญิงไว้
กับเวลาตั้งต้นที่ หกสิบ วินาที
และจะบวกเพิ่มตามเวลาที่ฝ่ายหญิงเปิดแผ่นป้ายได้ถ้าอุ้มได้
ครบตามเวลาก็รับเงินรางวัลติดมือกลับบ้านแต่ถ้าอุ้มไม่ไหว
ทำฝ่ายหญิงตกโดนเซ็นเซอร์ของเครื่องพิสูจน์รักเกมจะจบหยุดการแข่งขันทันที
และได้รับเงินเพียงครึ่งหนึ่งที่สะสมไว้

เจอเครื่องพิสูจน์ละของเราอึ้งเลยเปล่า?

ครับมีไฟจักรยานด้วย ไม่ใช่

กำลังสแกสซี่อยู่สแกสซี่แลม
คำนวณทุกอย่าง
ขโมยไฟมูลนิธิมาปะเนี่ย อันนี้เอ่อ

ไฟมันจะเปลี่ยนและหลังจากนั้นผมบอกว่า

มาลืมบอกเรื่องนี้ไป สบาย

เรามีสามีเป็นนักมวย
ระดับไหนก็แล้วแต่
เลือกแผ่นเลย อะ

หนึ่งก่อนเลยนะครับหาเงินนะหาเงินนะ

บาทหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนึ่งฟับหนึ่งแล้ว
หนึ่งแผ่นมาแล้วอีกสี่แผ่นเป็นหนึ่งหมื่นบาท
นี่ก็ได้ไปล้านหนึ่งเลยอันต่อไป หก

ว่าโอ้อีกสามสิบวิครับ

อย่ามาทะเลาะกันให้ต่อหน้าผมนะสามนะ

ดูท่าจะใจร้อนเป็นพิเศษนะครับคุณสมจิต

ว่าไม่ใช่ยี่สิบวิ
ไม่พอเลี้ยงลูกไม่พอเลี้ยงลูกไม่พอเลี้ยงลูก

คุณสามารถปล่อยเมียคุณลงกระแทกแรงๆได้เลย

อย่าสั่นดิคุณสมจิตอย่าสั่น

คุณกวางได้

ตะกี้นี้ถ้าผมเป็น
ก้นของเขาเนี่ยกระแทกไปอย่างแรง

ชีวิตเมียผมไม่เคยเลือกอะไรที่ที่ที่ที่ดีเลย

ชีวิตเขาหาไม่เจอใช่ไหมเงินอยู่ที่ไหน

ตอนนี้คุณสะสมอยู่สามหมื่นบาท
คุณว่าเงินอีกสองป้ายอยู่เบอร์อะไร
อะ ให้เขาเลือกแล้วกัน อะ

ถ้าเป็นเงินนะ ตรงข้ามเลยนะ

สอง สาม โอ้โห เงินอยู่ที่ไหนครับ
คุณหนุ่มครับ เจ็ด เจ็ดค่ะ

หนึ่ง สอง สามฟับเงินอยู่นี่

หมายเลขสองก็คือเงินนะฮะ

ก็คือเวลาอย่างแน่นอนนะครับ

รับกลับบ้านไป สามหมื่น บาท

ต้องบอกกันนิดนึงว่าคติในการที่คุณจะอยู่ด้วยกัน
ที่มันเป็นสิ่งดีที่จะแบบแบ่งให้พวกเราทุกคนได้รับรู้เนี่ย
มันคือยังไงบ้างเพราะว่าคุณก็อยู่กันมานานแล้วนะ

ต้องอยู่ด้วยมีเหตุผลนะคะมีอะไรคุยกัน

มีเหตุผลซึ่งกันและกันเข้าใจซึ่งกันและกัน

จริงแล้วชีวิตคู่ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะมีปัญหาเหมือนลิ้นกับฟัน

แต่ถ้าเราอยู่ด้วยกันแล้วหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกัน
แล้วเอาเหตุผลมาคุยกันมาเคลียร์กันตกลงกัน
ทุกอย่างเราต้องมีเป้าหมายของชีวิตครอบครัว ครับ

ขอบคุณมากนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณจริงนะครับแล้วก็แน่นอนครับ

และขอฝากทิ้งท้ายไว้สำหรับทุกคนเลยนะครับ
เงินทองเป็นของนอกกายนะครับแต่ถ้าทำหายเมียเอาตายแน่นอนนะฮะ
ดังนั้นอย่าทำเงินหายครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ จบลงไปแล้วกับศึกแห่งความรักของคู่รักนักมวยฮีโร่โอลิมปิกมากฝีมือของพวกเราที่มาโชว์ความรู้ใจกันไปแล้ว
เสาร์หน้าเตรียมพบกับการประชันกันของสองตลก
หน้าตาดีสุเทพสีใสและเห็ดเพาะเชิญยิ้ม จะสนุกแค่ไหนติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ